สวัสดีครับกีฬาสายวันนี้นะครับเราพูดคุยกันเรื่องของปรากฏการณ์เหมือนกัน
สำหรับกองเชียร์หน้าใหม่ของฟุตบอลทีมชาติไทยที่ใช้ศิลปินเกิร์ลกรุ๊ปชื่อดังนะครับ
ที่ตอนนี้เนี่ยกระจายไปสู่ทั่วประเทศของเรานะครับสร้างโอตะขึ้นมา หลายต่อหลายกลุ่ม
แต่ว่าที่แน่เนี่ยนะครับ ประตูที่ได้มานะครับเมื่อสักครู่
จุดโทษของทรงเฮืองมีนาทียี่สิบสาม แม้ว่าได้จุดโทษครับ
แต่ว่าซองฮมินเนี่ยก็ ยิงเข้าไปผู้สินมองว่าไปขยับแล้วหยุดนะครับ
สเปอร์ก็บุกต่อเนื่องนะครับท่ามกลางหิมะที่ตกลงมาครับ
นำห่าง ห้าหนึ่ง จากการยิงที่เสาสองของซนเฮิงมิน
แล้วก็ทดเจ็บสเปอร์นั้นปิดท้ายอีกหนึ่งลูกจากคายวอลเกอร์นะครับ
ตัวสำรองจบเกมครับสเปอร์ชนะไปหกต่อหนึ่งก็ผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมนะครับ
นะครับที่เสียเวลาไปร่วมห้านาทีแล้วดูอาจจะไม่ค่อยได้ประโยชน์เท่าไหร่ครับ
ร่วมสนุกตลอดทั้งปีไปพร้อมกันครับ
การตลาดระหว่างเกิร์ลกรุ๊ปชื่อดังนะครับที่ร่วมเชียร์ทีมชาติก็เคยเกิดขึ้นมาแล้วนะครับ
ในช่วงก่อนฟุตบอลโลก สองพันสิบสี่ ที่บราซิล
ซึ่งรายละเอียดต่างจะมีการประกาศอย่างเป็นทางการในเร็วนี้ครับ
ถ่ายทอดนะครับทางหน้าจอไทยรัฐทีวี
ทั้งสี่คู่วันที่ยี่สิบสองมีนาคมและยี่สิบห้ามีนาคม
วันที่สิบห้านะครับทีมที่ชนะนะครับจากทั้งสองคู่
ก็จะผ่านเข้าสู่รอบชิงแล้วก็ผู้แพ้จะไปชิงอันดับสามนะครับ
ผู้แพ้เนี่ยชิงดับสามก่อน สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีแล้วก็คู่ชิง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที
สาขาบัตรก็มีแบบวันเดียวแล้วก็ดูได้ทั้งสองวันนะครับ
ต่อกันที่การแถลงความพร้อมครับ
อยากขอให้ผู้ตัดสินของสมาคมละเอียดแล้วก็ถี่ถ้วนกับการตัดสิน

ก็คือผู้ตัดสินที่ห้าและผู้สินที่หกทำหน้าที่ให้มีประสิทธิภาพมากกว่านี้
เฉพาะในเกมล่าสุดที่ทีมเปิดบ้านเสมอกับสุพรรณบุรีไป สองสอง
ต้องเสียประโยชน์นะครับในหลายจังหวะหลังจากถูกฝั่งตรงข้าม
เล่นนอกเกมและไม่ได้รับการปกป้องเท่าที่ควรครับ
แรกเราไม่ได้โทษผู้ตัดสินนะที่ที่เราไม่สามารถเก็บสามคะแนนได้
แต่ว่าสิ่งที่สำคัญคือผู้ตัดสินควรจะทำหน้าที่ได้ดีกว่านี้
หรือว่าปกป้องนักเตะให้ได้มากกว่านี้นะ

ตัดสินใจไม่หยุดหลีกในช่วงเอเชียนเกมแล้วก็อาจจะไม่ปล่อยนักเตะ
มาร่วมทีมชาติในชุดเอเชียนเกมได้
ก็บอกนะครับว่าช่วงดังกล่าวหากหลีกไม่พักเบรกจริง

นั่นคือนนม่วงงามนบพลพลคำและสันติภาพจันหง่อม

แล้วอาจจะมีคนอื่นที่ติดทีมเพิ่มเติมไปอีก
ก็กระทบกับผลงานของทีมในช่วงนั้นแน่
จากนี้ครับการหยุดหลีกยังทำให้โปรแกรมไปอัดในช่วงท้ายฤดูการ
และส่งผลกระทบโดยรวมกับทุกสโมสรมากกว่าครับ

ซึ่งล่าสุดเนี่ยทางสมาคมก็พร้อมที่จะรับฟังสโมสรที่
ได้รับผลกระทบที่มีนักเตะทีมชาติที่อยู่ในข่ายติดทีมชาติหลายต่อหลายคน
เดี๋ยวต้องดูข้อสรุปกันอีกครั้งหนึ่งครับ